ใครจะทนก็ทนแต่ชาวบ้านที่นี่บอกไม่ทนแล้ว
บ้านหลังนึงค่ะลูกชาย

เมาแล้วก็อลวาดโวยวายทำร้ายแม่นะชาวบ้าน
บอกโอ้โหตีแม่ทุกวันแบบนี้

เอ้า
ทำอะไรอะ
นี่ค่ะตอนเจ้าหน้าที่มาเจอคือแกล้มหน้าคว่ำตัวพาดไปกับถังแก๊สปิ๊กนิกที่กองอยู่ที่พื้นอะ
แล้วพอพยุงตัวขึ้นไม่ได้ดู หน้าด้านซ้ายนี่ปูดบวม โอ้โห
ปากนี่แตกฉีกเลยนะคะ โอ้โห นี่บ้านพักอยู่ที่ชุมชนคลองการดาอำเภอสัต
ชนบุรีอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็ถามว่ายายใครทำอะไรยายอะ ยายยังไม่ทันได้ตอบ
ลูกชายยายที่ชื่อโกสวนขึ้นมาเลยบอกว่าแม่เมาเดินล้มหน้าขมัมกับพื้น
ได้ยินแบบนั้นแม่สวนกลับไปเลยไอ้โกนั่นแหละมันตีฉัน

ตาก็บอดเนี่ยคนเนี้ยตรงนี้ไงเนี่ยเมาแล้วเราก็ล้มยังไง อย่าพูดมาเลย นั่นแหละ พูดพูดมา ฉันจับติดคุก
ไปเลย ตียังไง เดี๋ยว เออผม ตียังไงยาย

อาจารย์นะแม่ เออ ช่วยผมหน่อยไป

ผมอย่างเดียวเลย เนี่ยก็ใส่ร้ายผม ไม่ไปไม่ได้เขาต้องตามกฎหมาย แผลล้มไม่ใช่อย่างนี้หรอครับผมจะ ล้มล้มน้าถลาไปข้างน่ะ น้าใหญ่โดนอะไรมาคะ ใครตีคะ ดูดิเจ้าที่ก็มา ลูกชาย นี่ไง

ผมไม่ได้ทำเนี่ยแม่ใส่ร้ายผมว่ะ
ว่าอย่างนี้ แม่แกตาบอดด้วยเหรอ

เมาที่ก็เออะโวยวายหาเรื่องทำร้ายคนในครอบครัว
จนชาวบ้านเขาเอือมระอากันไปหมดแล้ว

อะไรนะตกลงโกตีแม่ไหม
ผมไม่ได้ตีผมตีแค่ครั้งเดียว
สรุปตีเนาะแล้วตีแม่ทำไมอะนี่

โกบอกก็ถามแม่แล้วแม่ไม่ตอบ
นักข่าวเลยบอกโกจะเลิกตีแม่ได้ไหมเนี่ย

ข้าวให้ท่านกิน ข้าวเข้าเนี่ยข้าวเข้าวางตรงนั้น

ครับ แล้วเขาเป็นใครอะ

ผมเป็นลูกอะ แล้วพี่ทำงั้นดีเหรอ

ตีทีเดียวเนี่ยตีเข้าไปตรงเนี้ย

ก็ตีทีเดียว ก็ดูไม่สลดนะ

ริงนะคะ เอาปล่อยโกไปก่อนแล้วกัน
ลักษณะคงเมาหนักไปดูที่แม่โกหน่อยแม่
แม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหน่อยไหม
เจ้าหน้าที่จะได้ประถมพยาบาลให้เพราะมันปูดบวมหนักมากเลย
ชาวบ้านบอกยายยายไปแจ้งความเถอะ
จะได้เอาหลักฐานไปดำเนินคดีไงทำร้ายร่างกายบุพการีอะ

แม่ไม่ไปค่ะแม่รักลูกกลัวลูกติดคุกนะคะ ก็ยอมเจ็บอยู่
ก็ต้องฝากตำรวจมาดูแล้วล่ะเนาะ ว่าเออเอาแม่เขาไม่แจ้ง ค่ะ
ความแต่ว่าลูกชายทำร้ายแม่ขนาดนี้เนี่ยหรือยังไงก็ลองลอง
ทำร้ายร่างกายมันยอมความไม่ได้หรือว่าไม่มีคนแจ้ง
แล้วมันดำเนินคดีอะไรได้บ้างหรือเปล่า แต่เมียในโกเขา
ยืนยันนี่ว่าในโกทำร้ายแม่แม้ในโกจะบอกว่าตีไปทีเดียวก็แล้วแต่

งั้นรอบหน้าเนี่ยไม่แคล้วโดนอีกแน่นะฮะ